ตั้งแต่ช่วงต้นรายการเรื่องของพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรง
แล้วก็เรื่องของลูกเห็บตก
อาจจะเกิดขึ้นในภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟ้าผ่า
ด้วยการไปอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ต้นไม้หรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่มันไม่แข็งแรง
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่ระยองค่ะ
มันเกิดเหตุฟ้าผ่ามาใส่คน
คือเขาเชื่อว่าน่าจะเกิดจากตัวที่มันเป็นตัวสื่อล่อฟ้า
คือหินรับมีดมีดกรีดยางค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสวนยางพาราที่หมู่สี่ตำบลห้วยยางอำเภอแกลง
ก็ตอนนั้นมีฝนตกลงมา
แล้วมีฟ้าผ่าลงมาโดนนายตั้มอายุ ยี่สิบแปด ปี
ในตั้มเนี่ยนะคะเขาคือคนงานกรีดยางพารา
ตอนนั้นนายตั้มกำลังนั่งรับมีดอยู่หน้าบ้านพักเลยค่ะ
แล้วฟ้าเนี่ยผ่าลงมาถูกร่างในตั้มกระเด็นจนไปนอนแน่นิ่งอยู่หน้าบ้านนะคะครึ่งชั่วโมง
พอในตั้มรู้สึกตัวเนี่ยนะในตั้มเขาบอกว่าเขามีอาการชาครึ่งตัวตามร่างกาย
ก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแกลง
กู้ภัยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไง
ก็ไปเจอกับหินลับมีดแล้วก็เจอมีดกรีดยางตกอยู่สองอัน
ก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ฟ้าผ่า
มันมาจากหินลับมีดกับมีดกรีดยางที่เกิดการเสียดสี
แล้วก็กลายเป็นสื่อล่อฟ้าทำให้เกิดฟ้าผ่านั่นเองนะคะ